เป็นศึกสายเลือดที่อุดรธานี
คุณพ่อเนี่ยนะอายุแปดสิบแล้ว
ขอบคุณฮะขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่คืนความยุติธรรมให้กับท่าน
เพราะท่านถูกลูกชายสองคนพยายามฆ่าคุณผู้ชมดู

ขึ้นป้ายเลย ลูกชายสองคนพยายามฆ่าท่านเพราะอะไรคุณผู้ชมฮะ อืม
คือลูกแค้นไม่แบ่งที่นาให้
สุดท้ายลูกสองคนนี้โดนจำคุกครับ
นะฮะคุณพ่อคือนายอ้วยกาประดิษฐ์ครับ
อายุแปดสิบปีนะครับแล้วก็ลูกชายคนที่สองนะครับ
นายปรีดากาประดิษฐ์อายุห้าสิบสามปี
นำป้ายขนาดใหญ่นะครับระบุว่า
กรรมติดจรวดไม่ต้องรอชาติหน้าติดข้างรถกระบะ
ขับแห่ไปรอบหมู่บ้านนิคมหนองตานครับตะวนโพนงาม
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

นายบันเลงอายุยี่สิบห้าปีและลูกชายคนที่สี่
นายบุญจันทร์อายุสามสิบสามปีในข้อหาพยายามฆ่าพ่อ
โอ้โหคุณผู้ชม พ่อก็เลยขึ้นป้ายขอบคุณที่คืนความยุติธรรมให้ท่าน
อ้วยเนี่ยเปิดเผยบอกว่าเขากับภรรยาที่ป่วยติดเตียง

คนที่หนึ่งนายสำรวยคนที่สองนายปรีดาคนนี้ช่วยดูแลแม่
คนที่สามนายบันเลงคนที่สี่นายบุญจันทร์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลูกชายสามคนคือ
สำรวยลูกคนที่หนึ่งบันเลงลูกคนที่สองแล้วก็บุญจันทร์ลูกคนที่สี่
ขออภัยครับมาขอแบ่งที่นาจำนวนยี่สิบไร่ ซึ่งเป็นที่ดินมรดก
พ่อหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ปลูกปอขายแล้วก็ปั่นสามล้อรับจ้าง
หาเงินซื้อมาในราคา แปดพัน บาทคือลูกยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
แต่เมื่อลูกชายทั้งสามคนเนี่ยไปมีครอบครัวของตัวเอง
แต่แต่อยากจะขอแบ่งที่ดินด้วยครับ พ่อนั้นไม่แบ่งให้เพราะเห็นว่าพ่อยังไม่ตายนี่ลูกเอ้ย
จนกลายเป็นศึกสายเลือดครับแล้วก็มีญาติฝั่งแม่เนี่ยเข้ามายุโยงบอก
ถ้าพ่อตายเดี๋ยวจะแบ่งที่นาให้ลูกเท่าไม่เท่ากันนะ และยังใส่ความหาว่าพ่อเนี่ยไปติดผู้หญิงรุ่นลูกนะ
แต่พ่อปฏิเสธพ่อบอกฉันจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงผู้หญิงไอ้ลำพังจะกินทุกวันนี้ยังลำบากเลย
ด้วยความแค้นสะสมมั้งครับเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพัน
บันเลงลูกคนที่สามกับบุญจันทร์ลูกคนที่สี่ บุกมาฆ่าพ่อครับฆ่ายังไงใช้วิธีไหน
เอาขวานจามหัวครับ แล้วฟันคอฮะแล้วคนที่ใต้รักแร้พ่อเกือบตายครับ
แต่นายปรีดาลูกคนที่สองมาช่วยไว้ฮะ
มันคนจนครับสามคนไปมันมีพวกหนึ่งยั่วพวกหนึ่งยั่วว่านี่มันเลยไปน้ำเขาเลยขาพ่อครับขันพ่อมึง

ปัจจุบันที่ดินแปลงที่มีปัญหากัน

ที่สารตัดสินจำคุกสามสิบสามปีเนี่ย

ถมที่ดินจะเอาเป็นของตัวเองให้ได้
โดยมีภรรยาของบุญจันทร์เนี่ยมาดูแลความเรียบร้อย ทำให้ในอ้วย
คนเป็นพ่อไม่พอใจบอกผมไม่ได้บอกนะพ่อบอกว่าลูกเนรคุณ
จะฟ้องขับไล่ภรรยาด้วยเนี่ยนะภรรยาลูกชายเนี่ยแล้วจะไม่ยอม

ต่อไปก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
ส่วนภรรยาของนายบุญจันทร์ระบุว่า
ในอ้วนก็คือคุณพ่อเนี่ยพ่อสามีเนี่ย
ฟ้องร้องว่าลูกชายจะพยายามฆ่าไม่เป็นความจริง

และจะยื่นอุทธรณ์ต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ